คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่านับถอยหลังเนี่ย
เหลือเวลาอีกยี่สิบเจ็ดวัน
มันใกล้เข้ามาทุกทีงวดเข้ามาทุกที
ใช่ค่ะคือบางคนบอกว่าตอนนี้
ก็กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ

ในการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา

วันหยุดสุดสัปดาห์ก็มีเรื่องผลโพลออกมาบ้าง

รวมถึงฟังจากนักการเมืองสสเขต

เพราะว่าแต่ละพักเขาก็มีการชูนโยบาย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขาแรงขันต่ำเรื่องสวัสดิการต่าง
แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมกลายมาเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งตัวใหญ่เลยนะ
คลังสะกิดหาเสียงแข่งแจก

เพราะว่าประหลัดกระทรวงการคลังเนี่ย
เขาก็เตือนมาบอกว่านักการเมืองอย่าขายฝันเกินจริง
คืองบที่มีอยู่เนี่ยมันมีอยู่จำกัดดังนั้นเรื่องนี้ค่ะ
เราไปขีดเส้นใต้เมืองไทยพร้อมกันติดตามจากอาจารย์สุภาพเลยนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ การหาเสียงเลือกตั้งคราวนี้
ชูนโยบายหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องที่เป็นประเด็นหลักๆอยู่มีสองเรื่อง
และสองเรื่องนี้ทำท่าว่าจะทำไม่ได้ด้วยกันทั้งนั้น
เรื่องข้อเสนอให้ปรับลดงบประมาณกลาโหม ปรับลดกำลังพลกองทัพ
ให้หยุดซื้ออาวุธยุทธโทปกรณ์เอาเงินไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องดีกว่า
มีเสียงขานรับเยอะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย มันยากที่จะทำได้
เพราะว่าหนึ่ง พักที่หาเสียงเรื่องเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นพักขนาดเล็กหรือขนาดกลาง
พักที่มีโอกาสเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่
สอง เวลาเป็นพรรครัฐบาลแล้วเนี่ยอย่าลืมว่า ความมั่นคงของรัฐบาล ประชาธิปไตยในบ้านเรา
ต้องยึดโยงต้องพึ่งพาทหารเยอะครับ ถ้าทหารไม่เอาด้วยเนี่ย
เสถียรภาพรัฐบาลอยู่ลำบากนะครับอันนี้ต้องยอมรับข้อเท็จจริง
ฉะนั้นเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วอยู่ดีจะไปแห่รังแตน
ตัดงบทหารตัดงบกองทัพตัดงบกลาโหม เขาไม่ทำกัน เขาไม่ทำกัน
แล้วมีหนำซ้ำเวลาเลือกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สังเกตดูเถอะครับ รัฐบาลเนี่ย จะเลือกเอาคนที่กองทัพไว้เนื้อเชื่อใจ
ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พูดง่ายๆก็คือว่า
ยกโคต้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้กองทัพเข้าไป
กองทัพส่งใครมาก็ว่ากันตามสบาย นี่จะเห็นไหมฮะว่าตอนหาเสียงเนี่ยดูเดือด
แต่ว่าพอเป็นรัฐบาลแล้วก็จะมาแนวนี้ อีกนโยบายหนึ่งที่หาเสียงมาคราวนี้
สู้กันหนักเลย นโยบายลดแลกแจกแถม แต่ก่อนนี่ พอเอ่ยชื่อว่าประชานิยมเนี่ย
ต่อต้านกันนัก แต่ว่าไปไปมามาเวลานี้เกือบทุกพัก
หันมาใช้นโยบายลดแลกแจกแถม พรรคไหนเอ่ยขึ้นมาก่อนพรรคนั้นเอาด้วย
แล้วเอาด้วยไม่เอาด้วยเปล่าเกทับด้วย จะให้เงินมากกว่าด้วย
จะให้อย่างจริงจังอย่างจีรังยั่งยืนมากกว่าด้วย ทุกพักก็เลยมาแนวนี้หมด
เพราะว่า ถ้าไม่เอาเดี๋ยวชาวบ้านไม่เลือก นโยบายที่เกี่ยวกับเด็กแรกเกิด
มีกันทั้งนั้นแหละครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะเกทับว่าจะให้เด็กเท่าไหร่ ให้
ให้คนเป็นแม่เท่าไหร่ให้ไปถึงกี่ปีให้ปีละเท่าไหร่
รูปแบบในการให้ให้เป็นยังไง เหมือนใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกัน
แต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะให้มากกว่าใคร เกทับกัน เออ อันนี้ก็แปลกครับ
แล้วมีคำถามว่า จะเอาเงินมาจากไหนนี่ เงินเด็กแรกคลอด
แรกคลอดเงินสวัสดิการผู้สูงอายุนี่ก็จะตามมานะ
เงินช่วยเหลือคนพิการเงินอุดหนุนการศึกษาเงินค่าจ้างขั้นต่ำ
เงินช่วยเหลือภาคเกษตร ทุกพัก ชูขึ้นมาว่า
จะต้องช่วยและต้องช่วยมากกว่าพรรคนั้นพรรคนี้ บลัฟกันตรงนั้นล่ะ
ถามว่าแล้วเรื่องอย่างนี้เนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมในทางปฏิบัติ
วันนี้ผมคิดว่า หัวข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ที่คุณน้ำแข็งชูให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็หัวข่าวนี้
คลังเตือนการเมืองเลิกโม้ งัดวินัยหวดก้นขายฝัน
คนเตือนคือคุณประสงค์ภูณธเนศ คนนี้เป็นใครฮะ
เป็นประหลัดกระทรวงการคลัง เขาเตือนว่าขอให้ใช้วิจารณญาณ
เรื่องใดทำได้เรื่องใดทำไม่ได้เพราะมันมีข้อจำกัดทางการเงิน
คุณประสงค์อธิบายอย่างนี้ เราเนี่ยเรามีวินัยการเงินการคลังเป็นตัวกำหนดอยู่นะ
กำหนดให้การเงินการคลังของประเทศมีเสถียรภาพ
เพราะว่ากฎหมายจะกำหนดกรอบการใช้งบประมาณแต่ละปีไว้อย่างชัดเจน
เช่น การตั้งงบกลาง จะทำอะไรได้ทำอะไรได้เท่าไหร่
ก็ต้องมีการตั้งชดใช้คืนเมื่อไหร่
ถ้าหากจะนำงบประมาณมาใช้กับนโยบายหาเสียงทั้งหมด
ก็จะกระทบกับการชำระหนี้ประเทศเราเป็นหนี้เขาอยู่นะ
แล้ว เรื่อง งบประมาณรายจ่ายประจำ
งบประมาณรายจ่ายประจำเนี่ยถ้าเอามาแจกกันอย่างนี้กระทบแน่
กระทบกับงบลงทุนในแต่ละปีด้วย
ฉะนั้นเป็นเรื่องที่พักการเมืองจะแจกกันแบบนั้นเนี่ย
ประหลัดการกระทรวงการคลังบอกทำไม่ได้หรอก
แล้วท่านก็บอกเบื้องต้นในงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ย
เขากำหนดให้มีวงเงินสำหรับการใช้จ่ายในโครงการต่างของรัฐบาล
ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของกรอบงบประมาณรายจ่าย
ของกรอบงบประมาณรายจ่ายเนี่ย
คิดเป็นเงินไม่เกินหนึ่งแสนล้านบาทต่อปีเท่านั้นนะครับ
เงินมีแค่นี้ล่ะเป็นวงเงินไม่มาก
ใครมาเป็นรัฐบาลใหม่ก็จะต้องตัดสินใจว่า
จะทำเรื่องใดก่อนทำเรื่องใดหลัง
ทำทั้งหมดอย่างที่หาเสียงไม่มีเงินให้ทำหรอกครับ

แล้วถ้าไปดู รัฐบาลใหม่เข้ามาก็จะเห็นว่า
งบประมาณปีหกสามเนี่ยเขาทำไว้เรียบร้อยแล้วนะ
เขามีการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายไว้หมดแล้ว
ฉะนั้นถ้ารัฐบาลเข้ามาใหม่
จะมาพิจารณาปรับกรอบใช้จ่ายในโครงการต่างใหม่
ถามว่าแล้วทำไงก็ต้องเข้าสู่ชั้นกระบวนการพินา
ตรวจสอบของสภาผู้แทนราษฎรอีกทีนึง
ซึ่งไม่ใช่คิดจะดำเนินการยังไงก็ดำเนินการได้
นี่เสียงเตือนจากประหลัดกระทรวงการคลังนะครับ
อันที่จริงเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเรื่องนี้
ผมจำได้ว่าคณะกรรมการร่างรัฐมนูลเนี่ย
เขาเห็นปัญหานี้มาแล้วในอดีตว่าการเสนอ
นโยบายที่ทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณ ไม่ทำก็ไม่ได้
ทำแล้วประเทศชาติเสียหาย ตอนนั้นผมได้ยินว่ากรรมการร่างรัฐมนูล
เขาก็พูดกันว่าเออต่อไปนี้ นโยบายของพักการเมืองไหน
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณต้องใช้เงินมากมายเนี่ย
ให้ยื่นนโยบายนั้นมาให้กรกตตรวจก่อน
กรกตก็จะดูว่านโยบายที่ว่านี้ต้องใช้เม็ดเงินเท่าไหร่
ที่มาของแหล่งเงินเอามาจากไหนถ้าเป็นไปไม่ได้
กรกตก็จะไม่อนุมัติให้ใช้นโยบายนั้นหาเสียง
ผมได้ยินว่าอย่างนี้แต่ตอนหลังนี่ ไม่มีครับ
ไม่ได้เป็นไปตามที่ที่พูดกันไว้ในตอนแรก
กรกตเองก็ไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้
ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพักการเมืองก็จะหาเสียงกัน
ฉะนั้นการหาเสียงในลักษณะที่ประกาศแล้วจะทำไม่ได้
ในภาคปฏิบัติ ผมว่า เรื่องนี้ มันจะมีผลกระทบ
ต่อความเชื่อมั่นของสังคมมันจะทำให้สังคมเนี่ย
มีความรู้สึกว่านักการเมืองพูดเนี่ย เชื่อถือไม่ได้
พูดแล้วไม่ทำ พูดแล้วทำไม่ได้ ได้แต่รับปากทำจริงไม่ได้
แล้วอย่าลืมนะครับว่า สมัยนี้ เป็นการเลือกตั้งที่อยู่
ในจุดความสนใจของคนรุ่นใหม่มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
คนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยลงคะแนนมาก่อน ตอนนี้เขาก็เริ่มให้ความสำคัญ
กับการหาเสียงของพักการเมือง คนรุ่นใหม่ ไม่เคยลงรับสมัครเลือกตั้งมาก่อน
คราวนี้เขารับสมัครเลือกตั้งกันเยอะท่านเห็นในข่าวใช่ไหมครับ
บางคนจบดรมาจากต่างประเทศทำงานในองค์กรระหว่างต่างประเทศทำงานในองค์กรที่มีเงินเดือนแพง
แล้วก็ยังหนุ่มยังสาวทิ้งเงินเดือน เข้ามาสู่วงการเมือง เขามีความทะเยอทะยานใฝ่ฝันว่าจะทำงานการเมือง
แต่ว่ามาเจอการเมืองในลักษณะที่ พูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่ง พูดแล้วทำไม่ได้ หาเสียงในลักษณะที่มันเป็น มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้
คนรุ่นใหม่เขาจะเสียความรู้สึกทางการเมืองแล้วอีกหน่อยเขาจะถอยออกไปทางการเมืองเพราะเขาดูแลการเมืองแบบนี้ ไปไม่ไหว
แล้ว ไหนจะมี มีหลายพรรคการเมืองตอนนี้เขาส่งส่งไลน์มาให้ดูโอ้ คือหาเสียงกันเหมือนสภาโจ๊กเลยล่ะครับ
ชนิดที่ว่าป้ายเป้ยก็มีเรื่องแปลกๆพิจิตรพิสดารเข้าไปทุกที ฉะนั้นถ้าสังคมการเมืองอยากให้คน เชื่อถือ นับถือมีความศรัทธาต่อการเมือง
พวกเราที่อยู่ในวงการเมืองพวกท่านที่อยู่ในวงการเมือง จะต้องช่วยกันครับ อย่าหาเสียงในสิ่งที่มันทำไม่ได้
อย่าหาเสียงในสิ่งที่ ถึงเวลาแล้วไม่ทำ อย่าหาเสียงในสิ่งที่ พูดกันไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนเป็นรัฐบาล
อย่างนี้ มันจะทำลายความเชื่อถือความศรัทธาที่คนรุ่นใหม่เขากำลังมองการเมืองอยู่ตอนนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
นะครับก็ประชาชนทุกคนนะฮะก็อยากจะให้นโยบายที่พรรคการเมืองต่างๆเขาหาเสียงไว้เนี่ยให้ทำได้จริงอยากขายฝันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่มันก็ มันที่จริงไม่จำเป็นต้องทำได้ทั้งหมดหรอกเอาเป็นว่าทำได้บางส่วนก็พอแล้ว แต่นี่นโยบายหลายนโยบายที่พูดกันออกมาเนี่ย มันไม่มีทางทำได้เลยเพราะมันไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหน ครับ ครับ ค่ะ ครับ ครับ ครับค่ะ
พรรคนี้เสนอเท่านี้พรรคก็อ๋อรับกลับต่อไปนะฮะ ครับ ใช่เอาเป็นว่าช่วงนี้ยังพอมีเวลานะคะได้คิดได้ตัดสินใจกัน ยี่สิบเจ็ด วันสุดท้าย ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะคะ ในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ค่ะ